ไปดูพรรคไทยศรีวิไลหน่อยนะฮะเขายื่นหลักฐานที่เก็บรวบรวมได้ตลอดกว่า สี่สิบ วันที่ผ่านมาในการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มีกุญสือบงการอยู่
แล้วภาพที่กระติกถ่ายกับคุณแตงโมเนี่ยเขาบอกว่าตัดต่อฮะ
ที่โรงแรมอันนานาวาจังหวัดนนทบุรีครับสสเต้นายมงกิจสุขสินธารานนท์ครับ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยพามาเลยทั้งหมดนี้นั่งเรียงหน้ากันคือคณะทำงานของพรรค
ที่ติดตามคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมมาแถลงข่าวนะฮะตอบข้อสงสัยของสังคม
โดยนายราชวัฒน์จีระตระกูลนะครับหัวหน้าชุดเฉพาะกิจสืบสวนคดีคุณแตงโมของพรรคไทยศรีวิไล
โชว์อะไรบ้างนี่ฮะเอาสไลด์มาโชว์เลยรูปภาพของคุณแตงโมกับกระติก
ที่ถ่ายคู่กันในวันเกิดเหตุที่ฉากหลังเป็นไฟสะพานพระรามแปดอะ
ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นรูปที่ทำขึ้นมา
คือเอารูปคุณกติกกับคุณแตงโมใส่ไปในภาพมันไม่ใช่รูปจริง
ส่วนตัวเนี่ยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าในวันเกิดเหตุคุณแตงโม
ไม่ได้มาล่องเรือบริเวณสะพานพระรามแปด
ที่ทำรูปปลอมขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ได้ทะเลาะกัน
รวมถึงเรื่องเรือนะฮะ
เขาชื่อว่ามีเรือสองลำมีการเปลี่ยนเรือแน่นอนทั้งหมด
ข้อสันนิษฐานของผมเนี่ย คือรูปพวกนี้มันทำขึ้นมาครับ

เพราะว่าเวลาก็เป็นตามกล้องวงจรปิดนะครับ
เวลาที่พวกนั้นเขาไปถึง ไปถึงตรงสะพานพระรามแปดอะ คือสามทุ่มห้าสิบหก สาม
ทุ่มห้าสิบหกก็คือรูปนี้ สามทุ่มห้าสิบหกแต่พอ พอสี่ทุ่มสามนาทีเนี่ย
เขาก็จะเริ่มกลับแล้ว แล้วมาเร่ง speed ความเร็วตอนสี่ทุ่มห้านาที
ก็คือ อันนี้คือสี่ทุ่มหกนาทีกับสี่ทุ่มสิบสามนาทีเนี่ย
เขาไม่ได้จอดถ่ายรูปแล้ว เรือวิ่งมุ่งหน้ากลับด้วยความเร็ว มันไม่มีจริง สันนิษฐานของผมเนี่ย นายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย นะครับหัวหน้าคณะ ทำงานด้านกฎหมาย ติดตาม คดีการเสีย ชีวิตคุณ แตงโมนะ ครับบอกว่ามันจะผิดจะถูก ยังไงอันนั้น ไม่เป็นไรแต่ขั้นตอนในการตรวจสอบผมเอง ได้ไปยื่น
เขาเนี่ยเอาหลักฐานที่พรรคไทยศรีวิไลเก็บรวบรวมในคดีคุณแตงโมส่งให้ ดี เอส ไอ แล้ว เป็นการวิเคราะห์จากนะฮะแหล่ง
เชิญเขาแล้วก็ทีมงานไปพูดคุยกันอีกครั้ง
ทนายกิจสนะระบุว่าอย่าลืมว่าตัวเขาเนี่ยเคยยืนอยู่ข้าง
ศพของคุณแตงโมนะเห็นทุกอย่าง
และพูดเป็นในด้วยบอกว่าให้สังเกตรูปถ่ายของคุณแตงโม
บางภาพมีต่างหูบางภาพไม่มีครับ
อันนี้ผมก็บอกว่าผมเป็นผู้ที่นำส่ง ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ผมส่งให้เรียบร้อยหมดนะฮะผมเป็นพยานในคดีนี้ด้วย
ในการส่งมอบกล้อง หน้ารถนะครับมีโอกาสได้พูดคุยกับบุคคลที่อยู่
ในรถด้วยแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อเพราะเขาขอออกไม่ให้ขอออกนามนะครับ
ก็ได้พูดคุยแต่ประเด็นนั้นผมไม่ขอเปิดเผยว่าได้คุยอะไรกันไป
ขอให้เชื่อมั่นนะครับว่าผมอยู่ข้างศพน้องตลอด
ผมเห็นทุกอย่างตามที่คุณหมอเห็น แม้กระทั่งการที่เอาหน้าไปใกล้ชิดกับหน้าน้องเนี่ย
ผมก็ทำมาแล้ว ในภาพที่เห็นตอนร้องเพลงสังเกตไหมฮะมีตุ้มหูด้วยนะ
แต่พอไปนั่งถ่ายกับอีกบุคคลหนึ่ง ตุ้มหูไม่มี นะครับ
แล้วก็เป็นภาพตัดต่อซึ่งมันมีภาพเทียบเคียงอยู่ด้วย
ไม่รู้ว่าการแถลงข่าวครั้งนี้คุณแม่จะพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า